ส่วนความคืบหน้าในการกู้เรือที่ไปล่มที่บริเวณท่าน้ำวัดสนามชัย
จังหวัดพระนครศรีอายุทยา ล่าสุดก็มีการเคลื่อนย้ายเรือ
ออกจากท่าน้ำโบสถ์นักบุญยอแซฟนะครับเพื่อนำเรือนั้นไปไว้ที่คาน
เรือศรีเจริญเพื่อรอตรวจพิสูจน์หลักฐานต่อไปครับ
นายวิทยายาม่วงครับเป็นผู้มนุยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่สอง
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันนำเรือสมบัติมงคลชัย
บรรทุกนักท่องเที่ยวที่ไปทำบุญ
ล่มอยู่ที่หน้าวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอายุทยา

ยายนที่ผ่านมาออกจากท่าน้ำโบสถ์นักบุญยอแซฟ
หลังเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ช่วยกันใช้แผงยางหรือว่า
ยาวแปดเมตรแล้วก็สูบน้ำออกครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนำเรือลากไปเก็บไว้ที่คานเรือศรีเจริญ
ติดกับวัดพนันเชิงวรวิหารตำบลกำมังอำเภอพระนครศรีอายุทยา
เพื่อรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบอีกครั้ง
โดยเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับ ยี่สิบแปด คน
เป็นชายเจ็ดคนหญิงยี่สิบเอ็ดคน
ส่วนเด็กชายอภินันแสงขำวัยสองขวบ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าไม่มีในระบบทะเบียนราช
ทางด้านของในนัดจับใจรองอธิบดีกรมเจ้าท่า
โครงสร้างพื้นฐานทางเรือเปิดเผยว่า
กู้เรือในครั้งนี้กรมเจ้าท่าเป็นฝ่ายสำรองจ่ายไปก่อน

หลังจากนั้นจะเรียกเก็บกับผู้ประกอบการเรือตามกฎหมายต่อไปครับ